คุณผู้ชมค่ะเช้านี้นะคะอุณหภูมิของประเทศไทย
อาจจะสัมผัสได้ถึงอากาศหนาวบางพื้นที่
แต่สำหรับพื้นราบรวมถึงตอนกลางของประเทศภาคอีสานภาคกลาง
ก็จะอุณหภูมิอุ่นหน่อย
แต่สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังมากกว่าก็คือเรื่องของฝุ่นละอองค่ะ
ตอนนี้เนี่ยดัชนีคุณภาพอากาศของประเทศไทยน่าเป็นห่วงนะ
ตัวเลขอาจจะสลับขึ้นลงกันบ้างนะคุณผู้ชมต้องตรวจสอบกันตลอด
ณปัจจุบันที่เราเช็คดูเนี่ยเชียงใหม่ติดอันดับสิบสี่ของโลกเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองใหญ่ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะที่สระบุรีตอนนี้ก็ขึ้นแถบแดงเหมือนกัน
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศก็ตรวจสอบจากแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
พื้นที่ประเทศไทยนะคะก็จะมีปัจจัยที่ทำให้เกิดอากาศหลายปัจจัย
มีทั้งลมตะวันตกนะคะที่พัดมาจากฝั่งตะวันตกจะหอบเอาความเย็นจากเทือกเขาฮิมาลัยมาปกคลุมประเทศไทยทำให้มีอุณหภูมิลดลงด้วย
ขณะที่ยังมีมวลอากาศเย็นนะคะจากจีนแผลลงมาปกคลุมภาคเหนือ
รวมไปถึงทะเลจีนใต้ก็ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นอยู่บ้าง
ขณะที่ลมตะวันออกนะคะจะมีผลต่อภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีคลื่นเล็กน้อยมีฝนตกเบาๆค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นคาดการณ์กันหน่อยนะคะว่าตลอดทั้งวันวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร
โดยรวมแล้วภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
ส่วนภาคตะวันออกนะคะรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนมีหมอกตอนเช้านะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยก็กลางๆนะคะประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกนั้นก็จะมีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อย
ส่วนมากแล้วนะคะฝนตกร้อยละสิบของพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมตกมากหน่อยที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่อยากจะเตือนคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าหลายคนอาจจะเป็นห่วงแล้วก็กังวลเรื่องของฝุ่นละอองที่เป็นพิษ
พี เอ็ม สองจุดห้า กรมสุขภาพจิตก็เป็นห่วงเหมือนกันแนะนำว่าให้ปรับกันหน่อยนะคะ
หนึ่งก็คือมีสติติดตามข่าวสารจากหน่วยงานราชการจะได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ
ข้อที่สองปรับวิธีคิดค่ะเอ๊ะถ้ามันฝุ่นไม่ดีเราจะคิดอย่างไรให้เราไม่เครียด
ข้อสามก็คือทานอาหารที่มีประโยชน์เสริมภูมิต้านทานแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
ข้อห้าคือถ้ามีปัญหาจริงรู้สึกกังวลใจทุกข์ใจ
ก็ติดต่อกรมสุขภาพจิตได้นะคะหนึ่งสามสองสามค่ะ
ส่วนตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนของดิฉันจะรอปลาหมึก
หอยนังรมอยู่แล้วดิฉันไปดูหน่อยดีกว่า
แต่ถ้าใครอยากจะกินปลาหมึกต้องระวังปลาหมึกบูริงนะคะ
พิษร้ายแรงยิ่งกว่างูจงอางอีกคุณผู้ชม
อะแม่ค้าจ๋าจัดมาเลยจ้า
ตัวเบอร์เริ่มเลยอะค่ะ